ดูข่าวนี้หน่อยค่ะ คุณผู้ชมข่าวนี้ก็โหดเหมือนกันไม่ลงตัวแทงคอแม่ยายดับแล้วพี่ชายเมียได้รับบาดเจ็บสาหัสเดี๋ยวมาดูนะ ว่าไอ้ที่ไม่ลงตัวเนี่ยมันคือเรื่องอะไรที่ไม่ ลงตัวมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูค่ะจากบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะอันนี้คือช็อตที่มีรถมาใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีคนลครับครับ อืมครับครับ งมาจากรถ หามคนเจ็บขึ้นไปแล้วนะคนเจ็บมีผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงค่ะผู้หญิงอะคือแม่ยายนี่ผู้บาดเจ็บนะฮะ
ของภรรยา เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักช่วงทุ่มครึ่งอะนะคะ พอตำรวจสภ.ภูเพียงที่น่านได้รับแจ้งเหตุแล้วมีการทะเลาะกันมีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยจุดตรงนี้คือหน้าหอพักที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ทีนี้ มันเกิดอะไรขึ้น บ้านเช่าตรงนี้อะค่ะมีสามคนมาอยู่คือสามีภรรยาแล้วก็ ครับ

คงฟังไม่ไหวแหละเปิดประตูหลังบ้านออกไปหาเลยแล้วจังหวะนั้นแม่ยายก็จะเอาลูกตัวเองจะเอาหลานสาวกลับไปใช่ไหมแต่ฝั่งลูกเขยไม่ยอมค่ะเถียงกันทะเลาะกันชกต่อยกัน
ตัวลูกเขยเนี่ยคว้า อาวุธมามาสู้อะ กับพี่เมีย ใช่ ครับตอนชกต่อยไม่ได้ชกต่อยกับแม่ยายนะ ชกต่อยกับพี่เมียก่อนนะ ฮะพ่อแม่ยายเนี่ยมากับพี่เมียนะฮะก็เลย มีการชกต่อยกับพี่เมีย ใช่
แล้วก็ตัวนายพายุบอกโอ้โหตอนนั้นช่วงชุลมุนฮะ
ผมโดนต่อยก่อนผมเนี่ยคว้าอะไรได้คว้าเลย
ผมคว้ามีดมาแล้วก็ปัดป้องนะฮะ
ทั้งฟันทั้งแทงไปไม่รู้โดนใครบ้าง
นี่ไงตอนที่ไอ้ปัดป้องนี่แหละไปโดนคอของแม่ยาย
ตัวแม่ยายก็วิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือ
คนเห็นก็รีบนำตัวแม่ยายส่งโรงพยาบาล
คุณผู้ชมดูสิอันนี้คืออาวุธที่พายุลูกเขยเนี่ย
บอกว่าใช้ในการปัดป้องที่ว่านี่แหละนะคะ
คือชาวบ้านก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าตัวของนางจันดีแม่ยายเนี่ย
วิ่งมาขอความช่วยเหลือเอามือกุมตรงลำคอเอาไว้
แล้วก็บอกแบบนี้บอกว่าลูกเขยมันแทงฉันช่วยด้วย
ลูกเขยมันแทงฉันคือตอนนี้ตอนนั้นตัวแม่ยายยังมีสติดีอยู่
แต่เลือดเนี่ยอาบตัวเลย ชาวบ้านก็ไม่รู้จะช่วยกันยังไง ใช่ค่ะ
พยายามโทรแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับผู้บาดเจ็บไป
ก็นี่ไงพอเอาตัวแม่ยายส่งโรงพยาบาลท้ายที่สุด
แม่ยายนางจันดีไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
กองเลือดอยู่แบบนี้ค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะ
พายุหนีหรือเปล่าไม่ได้หนีค่ะขับรถไปแล้วก็ไปมอบตัว
ทีนี้ก็เลยถามพายุไงตำรวจก็เค้นสอบสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พายุเขาบอกผมไม่ได้ตั้งใจตอนนั้นน่ะทะเลาะวิวาทชกต่อยกัน
ผมโดนรุมผมก็หยิบอะไรได้ผมก็หยิบก้มหน้า
ผมก็เหวี่ยงผมก็แทงไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแทงไปกี่ที
แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำโดนตรงไหนโดนของใครบ้าง
เดี๋ยวลองฟังเสียงของลูกเขยนายพายุหน่อยนะคะ ครับ
แต่ว่าผมไปฟังนะคือเขาให้การแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจจริง

ไม่รู้ด้วยว่าแทงคอแม่ยายไปนะฮะ
ส่วนสาเหตุว่าทำไมถึงต้องหอบเมียหอบลูก
หนีจากอำเภอสันติศุกร์บ้านแม่ยาย
มาอยู่ที่นี่นะฮะที่อำเภอภูเพียงเนี่ยนะฮะ
เขาบอกแบบนี้เขาถูกพ่อตานะ
หรือว่าพ่อเลี้ยงของภรรยา เอาปืนขู่ไล่เขาออกจากบ้าน
ทีนี้เขาก็เลยหอบเมียหอบลูกออกมาจากบ้าน
ผมก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ผมถูกไล่ก่อน
ผมเลยต้องหอบลูกหอบเมียออกมา
สุดท้ายทางแม่ยายมาตามให้คุณก็เลยเป็นเหตุสลดครั้งนี้นะครับ
ค่ะแล้วทีนี้ถามว่าลูกเขยโดนอะไรบ้าง
ก็โดนเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่น
วันนี้เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก็ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยนะฮะ